ใครที่ชอบทานเส้นเอาใจคนชอบทานเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไข่ออนเซ็น

ไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวที่ร้านวันเพ็ญกันเป็นจำนวนมาก
เห็นเลยครับว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยแน่นเลยนะครับ

ลูกค้ามารออุดหนุนอย่างต่อเนื่องต่อ
คิวแถวกันเป็นคิวยาวเลยทีเดียว
เตี๋ยวร้านนี้ก็มีคุณป้าวันเพ็ญพุ่มโต

ก็บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
นอกจากมีเมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ
ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูหมักไข่ออนเซน
เมนูใหม่ที่ทางร้านให้ลูกค้าได้ลองริมชิมรส

มันก็คือจะไข่ลวกนั่นแหละนั่นแหละ

ก็อยากจะเยิ้มเป็นยางมะตูมออกมาแบบนี้

เพราะว่าเมนูนี้มีไข่ออนเซ็นที่ทางร้าน

ดูสินี่ยืมยืมอันนี้อาจจะสุกนิดนึงบางคนเขาอาจจะชอบสุกแน่นอนมากสำหรับร้านนี้เพราะว่านอกเหนือจากนี้แล้วเขายังมีการโรยด้วยกากหมูที่มันทอดกว่าโรยลงไปเคี้ยวกลับกินกับน้ำซุปอร่อยที่มันเข้มข้นนะ
แล้วก็แบบไข่เยิ้มข้นมันอย่างนี้นะคุณนะโอ้ไปเลยป่ะ
บอกพิกัดที่ทางกันหน่อยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ใครอยากไปลองเมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูหมักไข่ออนเซ็นไปก็ได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านวงใหญ่เชิงสะพานตำบลท่าชัยริมแม่น้ำยมอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้โห อากาศแบบช่วงนี้ฝนตกด้วยไง ไปกินอะไรแบบร้อนๆนะคะอู้สบายใจ ค่ะ อากาศดี เออคล่องคลอกันไป